ยอดมนุษย์ป้า
หลังจากวันนี้ทั้งวัน
เราได้ไปทำหมอนใบชา
ดูการเก็บใบชา การย่างสมุนไพร
และตอนนี้เราจะมาต่อกันกับช่วงสุดท้ายที่สำคัญ
เพราะเราจะมาล้วงลึกใจป้าๆแห่งบ้านแม่กำปองกันล่ะครับผม
ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ จะมากระเทาะใจกัน เจ้า

ออกมาเป็นชาแบบนี้นะคะ
ซึ่งทานแล้วเนี่ยรักษาสุขภาพ
เรามาชนกันนะพร้อมกันหนึ่ง
ค่ะ อะละเรามากระทอดใจไปด้วยกัน
ถามป้านี่แหละ ป้ารจนาเจ้าเงาะไปไหน

ไม่เอาละเป็นมนุษย์ป้าดีกว่าเนาะ อะไร โอ้เป็นมนุษย์ป้าดีกว่า
ไม่ยอมแต่งงาน เพราะอะไรคะ เพราะอะไร เพราะอะไร ไม่แต่งงาน ฮะ เฒ่าแล้ว
แล้วป้าล่ะคะป้าล่ะคะ มีครอบครัว
มีครอบครัว สามีก็อยู่ข้างบนนี่แหละค่ะ สามีสามีคะ
อืมบนดอยเนี่ยนะคะ และครอบครัวทำอะไรจ๊ะป้า ค่ะ
ครอบครัวทำสวนกาแฟค่ะ
สวนกาแฟเหรอคะ แล้วก็ ส่งตามหมู่บ้าน แล้วดีไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ก็พออยู่ได้ค่ะ อ๋ออะ
ถึงป้าบ้างนะ ป้าและจ๊ะมีครอบครัวไหมคะ ค่ะ
มีแล้วก็เสียไปอะพ่อเสียไป ได้สี่ปีกว่าเนี่ย โอ้
สี่ปีกว่าเหรอ คะ จ้ะ แล้วแม่ก็อยู่กับลูก อยู่กับลูกกับหลานเนี่ยค่ะ
อะคราวนี้ป้าเนาอยากจะถามว่าป้าป้าที่เนี่ยนะคะ มีดีอะไร เจ้า

ดูแลตัวเองนะเจ้า คือว่า
มีอะไรให้ ทานเหรือคะทำให้เราดูดีแล้วก็มีรู้สึกแข็งแรงมาก บ้าน
คือว่าบ้านนี้ก็คือว่ามีบรรยากาศที่ดีเจ้า
บรรยากาศดี เย็นตลอดปีน้ำไหลทั้งปี
น้ำไหลทั้งปี เย็นตลอดปี
เจ้า เจ้า เจ้า ทำให้เรามีชีวิตที่สดใส สดชื่น

ไม่มีค่ะ อยู่เฉยๆ หลับสบาย

เราเราอยากจะถามนะคะว่าพวกป้าเนี่ยมีชีวิตยังไง
อยากจะให้ป่าเนี่ยผืนป่าเนี่ยอยู่กับเราน

อยากทำยังไงคะ อ๋อ อยากจะบ่ฮื้อไผตัด
ไม่ทำลายป่าเจ้า แบบ เพิ่งไปอยู่แบบเนี้ยดั้งเดิมเนี่ยเจ้า อ่า

เนาะ จะจะไม่ให้นายทุนเข้ามาทำลายเลย

นายทุนเข้ามาก็จะทำเป็นเป็นรีสอร์ทก็บ่ได้

ถ้าน้ำไม่ไหลก็ไม่มีใครมาแล้ว

เนี่ยกำลังคุยกันธรรมชาติมากมาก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

เนาะ โอ้ยขอบคุณจ้ะ

เอาล่ะพูดพร้อมๆกันนะก่อนไปนะคะ

อะ ก่อนไปนะคะเราจะพูดพร้อมกัน พูดยังไง
พี่เบย์เอาไมค์กำปองมาค่ะ
ว่าไม่ต้องรอป้าพุทธพูดแล้วล่ะครับ

แก๊งยอดมนุษย์ป้าแม่กำปองแทนละกันนะครับ

ความน่ารักแบบป้าๆได้ใหม่

ขอบคุณเจ้าที่มาเยี่ยมเยียนแม่กำปองนะคะ
โอกาสหน้าหวังว่าจะได้พบกันอีกนะคะ